ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ห่วงนะเพราะว่าปกติก็ห่วง
บางทีก็อยู่เขาก็อยู่ที่อยู่
ที่ที่ทำงานเราเขาก็อยู่บางทีเราก็

ปีเมื่อกี้ก็คุยกับแฟนก็เออใจหายกัน

เป็นพี่ดีกว่าแล้วก็ผมเลือกที่จะให้เขาพูดอะไรแบบตรงไปตรงมา
อะไรก็ได้อะไรที่เลวที่สุดในชีวิตดีที่สุดในชีวิตก็ได้
คืออยู่พูดมาเลย คือรับได้ รับได้ ใช่ไหมครับ

แสดงว่าพี่จะพูดด้วยว่าเลือกการให้โอกาสมากกว่าการที่จะปล่อยทิ้งเขามากกว่า
แล้วถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งแล้วก็ให้เขาไปอยู่ในสังคมผมว่าก็อันตรายนะ
ถูกไหมคือไม่ได้ไม่ได้เคสของนาธานโรงพยาบาลนะผมคิดว่าทุกเคสอะ
ผมคิดว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งคือคนที่เป็นคนดีมากในสังคมเรามันเยอะ
ใช่ไหมเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นคนดีใช่ไหมอีกนิดเดียวที่มันไม่มันมีคนไม่ดีเนี่ย
ขอให้คนดีๆสักคนหนึ่งไปคีปเขาไว้ ถูกไหม คือไปไปไปคุยกับเขาแล้วก็ไปดูแลเขาดิ
ว่าเขามีปัญหาอะไรนะผมคิดว่ามันจะทำให้สังคมมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ
ในความคิดผมนะส่วนตัวนะครับ โอเค
ที่สำนักงานใหญ่แล้วเขาก็พอดีผมก็จะมานั่งตอนเช้าๆตรงหน้าน้ำตกนะฮะ
เขาก็มาถึงเขาก็เขาก็บอกว่าพี่ เอ่อเวรกรรมมันตามเขาแล้ว
คือก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นเขาป่วยนะเขาบอกว่าเวรกรรมมันตามมันตามทันแล้ว
บอกเรื่องอะไรเขาบอกว่าเพราะเราเขาก็ร้องไห้
เราบอกว่าเฮ้ยไปนอนไป เราก็ไล่ไปนอนบอกว่าไปนอน
เพราะว่า ไม่มีอะไรหรอก เอ่อนับจากวันนี้ก็คือทำความดี
ทำความดีทำทุกอย่างแม้แต่บุหรี่ยังไม่ดูดเลย
เพราะว่าเขาขับรถให้ผมเนี่ยปกติขับรถให้ผมต่างจังหวัด
ถ้าใครดูดบุหรี่ผมไล่ผมเอาลงเลยเพราะผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่
เขาก็จะเลิกหมดเลยนะฮะเลิกเลิกมาหลายปีมาก
คือวันนั้นก็เข้ามาแล้วก็มี มีลางบอกเหตุว่า
ถ้าเขาไม่อยู่แล้วนะพี่นะขออโหสิกรรมให้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นด้วย รู้ตัว
คือผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามันเป็นเวลานานนะกว่าที่จะถึงวันนี้

แล้วตอนนั้นพี่ได้มีเอะใจไหมกับการอยู่ดีเขาก็พูดถึง
คือไม่ได้มีหรอกครับเพราะว่าตลอดเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาว่า เข้ามาแล้วก็มานั่งแล้วขอโทษเนี่ยบ่อยมาก
คือขอโทษเพราะว่าพี่ผมขอโทษพี่น้องขอโทษนะเนี่ยเยอะมาก
ที่ขอโทษเพราะว่าทำผิดอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะขอโทษ
แล้วมึงบอกว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ยจากสิบครั้งเนี่ยมึงลดเหลือเก้าครั้งนะ
ปีหน้าลดเหลือแปดครั้ง อีกปีนึงลดเหลือห้าครั้ง
คือพยายามลดทุกปีเนี่ยให้คำขอโทษมันน้อยที่สุด
แสดงว่าเราทำความเราโกหกหรือทำความไม่ดีเนี่ยน้อยลง

อืมอย่างอย่างวันนี้เขาได้ไปสบายแล้วเรา เรายังไงกับ เขาถือได้ว่า เขาได้ปล่อยวางกัน ถือว่าได้ได้ช่วยเขาได้ให้โอกาสเขา

แบกหนักมาทั้งชีวิต ก็โอเคนะ
แต่ผมก็ยึดมั่นมาตลอดว่า วันนั้นผมบอกเขาว่าถ้าเรา ถ้ารู้ว่าเป็นงูเห่าอะ
แล้วปล่อยออกไปข้างนอกมันก็ไปกัดคนอื่นตาย
ให้มันรู้ว่ามันอยู่กับผม ผมรู้ว่าผมจะขังมันยังไง
ถูกไหมครับผมจะเอาล้อมกรอบมันไว้ยังไง
แล้วเชื่อเถอะว่ามันถ้าถึงมันเชื่องไม่เชื่องเนี่ยเราก็เอาพิษมันออก

ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน
ไม่มีใครอยากโดนด่า แต่ทางโซเชียลเนี่ย
เราโดนด่าแค่สองสามข้อความในการโพสต์เนี่ยเรายังแบบจิตตก
แต่นี่คนทั้งประเทศเนี่ยนะ คือผมเห็นใจ
ผมเห็นว่ามันแบกรับภาระเยอะมาก ภาระ ในความรู้สึก
ผมคิดว่าคนคนหนึ่งมันไม่ควร ใช่ไหม
เพราะทุกคนมันก็ไม่มีใครขาวสะอาดถูกไหมครับไม่มีใครมันถูกไหมสมบูรณ์แบบ
ก็ถือว่าน้องหมด หมดกรรมหมดเวรหมดกรรมใช่ไหม ดรได้กล่าวลาไหมครับ
ก็ก็บอกเขาว่าโอเคก็ไม่ต้องห่วงอะไร นะฮะก็ไปสบาย
ตามพี่ครูโบ๊ทเลยนะครูโบเลยนะ สั่งมาเยอะ อะไรก็พอแล้วมั้ง โอเค ตามครูโบดีกว่า โบโบได้ ไปตาม ได้สั่งเสีย
ราษฎร์ธานี แม่ตามเรื่องเรา

ก็เสียใจนะครับเพราะว่าลูก เดินที่ผู้ว่า
อย่างไปนครสวรรค์เนี่ยก็เราก็ไปวิ่ง

ก็คือไปฉีดยาไปไปให้ยาปกติ ยามี
บริษัทก็จะมีร้านอาหารประจำอยู่เขาก็จะไปทานอาหารก็คือจะทานได้
เข้ามาเนี่ยก็เมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วก็เข้ามาก็อย่างที่เราทราบกัน ก็ คิดว่า เรา ช่วงที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย เราก็บอกว่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็พูดความจริงตลอด

เขาก็จะออกมามาตลอด เอ่อ
ผมคิดว่าช่วงระยะหลัง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
เขาก็ไปรับเลี้ยง ลูกบุญธรรมคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำความดีเขาบอกว่า
จะทำให้ คือเขาทำอะไรกับสังคมนี้มาเยอะ ใช่ไหมครับเขาบอกว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่สี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยพี่
ผมจึงช่วยนู่นช่วยนี่
ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย ในความรู้สึกผมเนี่ย
ผมคิดว่าเขาเป็นคนปกติแล้วในสังคม
คือคือคือเรื่องราวประวัติศาสตร์เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ปกติแล้วซึ่งตัวเอ่อ
เมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเรายังมองว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มัน น่าด่าว่ะ
แต่พอมาอยู่ด้วยกันสักเจ็ดแปดปีแล้วบอกเฮ้ยอยู่ต้องเปลี่ยนนะ
วันนี้ผมกล้าพูด กล้าพูดได้อย่างอย่างเต็มปากเลยว่า
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของในองค์กรเราทั้งหมดเนี่ย
หลายร้อยชีวิตเนี่ยทั้งทั้งสี่ห้าจังหวัดที่เราทำธุรกิจอยู่
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามีคำไว้อาลัยกับพี่นาธานน้องนาธาน
ใช่ไหมคุณอาธานเนี่ยเขาเขาโอเค
ผมคิดว่าเราคืนคนดีสู่สังคม ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าก็อาจจะมีช่วงเวลาที่น้อยไปนิดนึงที่ทำความดีได้ได้ตอบแทนสังคมเนี้ย ได้น้อยไปนิดนึง